คุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อนะคะกับอาการป่วยของอาเอกสรพงศ์นะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะเราก็ตกออกตกใจนะคะเพราะว่ามีภาพข่าวนะคะ
ว่าเอกป่วยหนักเป็นมะเร็งปอดนี่แหละค่ะ
แล้วก็เข้าโรงพยาบาลโอ้โหเป็นข่าวใหญ่เลยค่ะ
ล่าสุดนะคะเหมือนจะเป็นข่าวดีนะคุณผู้ชม
เราไปเจอพี่ไทยเอกพันธ์มาค่ะวีดีโอคอร์นี่แหละค่ะ
พี่ไทยเล่าให้ฟังว่าเออพี่เพิ่งไปเยี่ยมล่าสุดเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนหนึ่งนะคะก็ได้กำลังใจดีจากแฟนนะคะ
แล้วก็ภรรยาที่ดูแลไม่ห่างเลยค่ะ
แถมข่าวดีไปกว่านั้นค่ะคุณผู้ชม

เอกสรพงศ์ก็จะได้กลับบ้านนะคะไปรักษาตัวต่อแล้วล่ะค่ะ
เมื่อสักสองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ

ก็ดีขึ้นนะฮะดีวันดีคืนนะครับดีวันดีคืนนะครับ
พี่เอกคงจะหายแน่หายเร็วนี้แหละครับ
เพราะว่าได้รับกำลังใจที่ดีนะครับคุณหมอดูแลอย่างดีนะครับ
กำลังใจส่งไปให้พี่เอกส่งไปให้คุณเดือนนะครับภรรยาของพี่เอก